สวัสดีค่ะ

ให้เยอะกลับมาเจอข่าวใส่ไข่นะฮะเย็นนี้

เพราะพี่รถเมย์ติดภารกิจกับรถข้างล่างนะคะ

ที่จริงแล้วหนูเป็นคนปล่อยคิวเองให้รถมันเยอะ

คุณแองจี้ต้องเรียกคุณแองจี้อีกหน่อย เรื่องปุ๊บ ว่าเรื่อง สวยจัง

แต่เราขอไปกันที่แม่สาย ที่ถูกยิง
วันนี้เราไปดูบรรยากาศที่งานศพกันสักนิดไหมฮะคุณฟอสเพื่อนชาย
ใจก็เอาง่ายๆเพื่อนสาวเขานั่นแหละ นะฮะอย่างที่จากนายกรณีที่นายอ
นันตชัยจิตจิตจิตรำเนี่ยนะฮะอายุ ยี่สิบ ปีแล้วก็นางสาวปวีนานาเมืองรัก
อายุ ยี่สิบ ปีเนี่ยคู่รักถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตบริเวณลานจอดรถ
ฝั่งตรงข้ามพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาเขาชีจันทร์
ที่นาจอมเทียนนะฮะที่สัตหีบจังหวัดชนบุรีเนี่ย
ตั้งแต่เรียนมัธยมก่อนจะไปทำงานสถานที่บันเทิงในภูเก็ต
แล้วก็ย้ายกลับมาทำงานที่จังหวัดนครปฐม
ก่อนที่จะมาฉลองวันเกิดกับเพื่อนนะฮะแล้วก็
เกิดเหตุดังกล่าวซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีอยู่
ปมการต่อเหตุของของการก่อเหตุเนี่ย

ก็ยังต้องแบบต้องรอจับกลุ่มคนร้ายได้ก่อนถึงจะรู้ว่าจุดเริ่มต้นมันคืออะไร
จิตรำเนี่ยมาถึงบ้านเมื่อตอนห้าทุ่มนะครับของเมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่ก็นำศพเนี่ยตั้งแยกกัน
ค่ะแยกคนละบ้านคือไม่ได้จัดร่วมกัน คือก็ต้องตั้งแยกกันอะ

บ้านผู้ชายอยู่ที่หมู่สิบสองบ้านผู้หญิงนี้อยู่ที่หมู่หนึ่ง
โดยช่วงเช้าผ่านที่ผ่านมาเนี่ย

ทำแผ่อุทิศส่วนบุญสุขุศลท่ามกลางความโศกเศร้า
เพราะคู่นี้ลองคิดดูเองแล้วกันว่า
มันจะมีสักกี่คนที่คบกันมาตั้งแต่มัธยมอะพี่

แม่ของฝ่ายหญิงเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าหากมีเวลาในช่วงปิดเทอมเนี่ย

เพราะพี่สาวพี่สาวของน้องเขาทำงานอยู่ที่นั่น

จะช่วยค่าใช้จ่ายในครอบครัว

เพราะลูกสาวถือเป็นเสาหลักของครอบครัวเหมือนกัน
และเป็นคนรักพ่อรักแม่

ก็ต้องขอเรียกร้องให้ตำรวจเนี่ย

ช่วยจับคนร้ายที่ฆ่าลูกมาดำเนินคดี
โดยเร็วแม่ของฝ่ายหญิงบอก
เป็นเพื่อนเรียนหนังสือมาด้วยกันตั้งแต่เด็กเลย

จนเมื่อไปอยู่ที่จังหวัดนครปฐมมาประมาณหนึ่งเดือนเนี่ย

แต่แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม

แต่ก็ในที่สุดการไปเที่ยวครั้งนี้
กลับกลายเป็น เป็นครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้าย

เขาก็พุ่งเป้าไปที่นายปัญญายิ่งดัง
หรือว่าเสียอ้วนภูเก็ตที่คอยติดตามคือ
เขาเนี่ยมาชอบพอกับน้องสปายเนี่ย
แต่เด็กสองคนเนี่ยไม่ยอม

แล้วก็จะกลับไปทำงานที่อื่น

ตอนนี้นะคะพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองพบตร.
พร้อมด้วยผู้บัญชาการภาคสองก็ได้ตรวจสอบความคืบหน้า

แล้วก็ลงไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุด้วยตัวเองเลยนะฮะ
แล้วก็จุดโดนยิงเพื่อแถลงข่าวการจับกลุ่มผู้ต้องหาร่วมกันที่ตรงนี้
จากนั้นก็ขออนุมัติจับนะฮะเป็นหมายสารของจังหวัดพัทยา
จำนวนสามคนคือนายปัญญายิ่งดังหรือเสียอ้วนอายุสามสิบเก้าปี
นายจิรษักอุไนบันลูกน้องของเสียอ้วนอายุสามสิบสี่ปี
มีคนหนึ่งที่มาเป็นสปายเลยมาดูต้นทาง

คนนี้เป็นผู้ที่รายงานความเคลื่อนไหวของทั้งสองคนนี้ว่าไปไหนยังไง
แล้วก็โทรบอกเสียอ้วนในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนพกพาอาวุธและเครื่องกระสุนไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต ตอนนี้สามารถจับกลุ่มตัวนายสายันคนชี้เป้าได้เพียงคนเดียว
จะนำมาแถลงข่าวด้วยอีกสองคนนั้นที่ออกหมายจับยังจับกลุ่มไม่ได้นะคะ
สำหรับท่านพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติท่านก็บอกว่าพฤติกรรมสังหารครั้งนี้เนี่ยมาจากเรื่องชู้สาว

นางก็บอกแบบผู้หญิงไม่ยอม
ผู้เสียชีวิตต่อมานางปวีนาเนี่ยคบหาเป็นแฟนเขาเข้าใจว่าอย่างนี้นะฮะ

นายปัญญาจึงได้วางแผนจัดทีมสังหารโดยให้นายสายันหรือว่ายันเข้ามาตีสนิทกับนายวราเทพ
หรือว่าอ้ำมาสูงเนินเพื่อนสนิทของนางสาวปวีนานี่แหละ
คิดว่าฟอสเป็นแฟนแต่ที่จริงแล้วความจริงฟอสเป็นเพื่อนสาว
ก็คือนายนันทชัยเขาร่วมเดินทางมาในวันนี้ด้วย
เป็นคนชี้เป้าเนี่ยนะคะแล้วคอยรายงานความเคลื่อนไหวรวมทั้งสถานที่
เวลานี้นะกำลังออกมาต่างนานา

แล้วเขาก็บอกว่ากลุ่มผู้เสียชีวิตเดินทางออกจากโรงแรม
แวะเที่ยวตลาดน้ำสี่ภาคอะไรต่าง

ทีมสังหารก็เฝ้าติดตามจนสบโอกาส
แล้วกระหน่ำยิงต่อหน้าคนเลยอะ

เจ็ดนัดเก้านัดเนี่ยเสียชีวิตทั้งสองคนเลย

เพราะเหมือนว่าเมื่อก่อนที่จะเริ่มตรวจสอบอะไรอย่างนี้

ตกลงเป็นมือปืนเป็นมืออาชีพจริงหรือเปล่า

ดูเป็นเหมือนลุแก่โทษะ

แล้วอย่าบอกนะว่าสรุปแล้วผู้หญิงตายเพราะผู้ชายหึง

คนฆ่าเสียอ้วนหึง ทางนี้ทางตำรวจก็คิดว่าเป็นเรื่องของปมชู้สาว
ตอนนี้เบื้องต้นยังคิดได้แค่นี้ว่าเป็นเรื่องของ
มีการสะกดลอยตามแอปพลิเคชันในมือถืออะไรอย่างนี้

ใช่นั่งเครื่องบินมาเลยค่ะคุณ
แสดงว่าเสียอ้วนเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นคนพัทยาโดยพื้นที่
เป็นคนก็เป็นเจ้าของสถานที่ที่สองคนนี้ไปทำงาน

เขาก็พรีเซนต์ว่าเป็นนะเห็นเขาว่าหมายถึงว่า

แต่ว่าตัวน้องผู้หญิงเนี่ยไม่ยอมมีอะไร
หมายถึงว่าเสียอ้วนมาจีบก็ไม่ยอมอะพูดง่าย

ก็คือเด็กช่วงปิดเทอมหรืออะไรอย่างนี้ไปหางานทำถูกต้องไหม
ดงว่าระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือนเหรอพี่

ไปดูผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์สงสารคุณแม่

เพราะว่าคิดถึงเวลาอย่างหนูมาทำงานต่างจังหวัดอย่างนี้
ม่ก็เป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ย ถึงเธอ อยู่ลำปางแม่อยู่ลำปาง เธอมา กรุงเทพ แต่เธอไม่โดนข้อ เธอจะปลอดภัยจากการข่มขืนสองผู้ชายเธอจะไม่มี คุณแม่

น้องเนยอยากส่งฮอนคูไปน้องเนยกินเพราะว่าน้องเนยแบบว่าเสียงแบบ ไอ้ก็บอกเราว่า ฮอต

ว่าอย่ามาด่าเราแบบนี้เสียงเราเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
น้องเนยดัดเสียง เขาบอกเขาไม่ได้ดัด
คุณบอกว่าอยากส่งฮอนคูไปให้กินซะหน่อยได้ป่ะ
ดัดเสียง น้ำขิงเลยคุณแม่ต้อง

ไม่มีใครไปว่าผู้ชายเนอะเธอเนอะ ใช่เนี่ยแล้วก็น้องหน้าแล้วก็อู้ตอนนี้ cushion เต็ม
หน้านั้นแน่นมากพอโดนด่าว่าหน้าผีหน้าปวกหน้าแบบขุดจากหลุมไหนมาไงน้องเนยว่าเนี่ยโชว์การแต่งหน้าอุ้ยสวยเลย สวย สวยอะ เออ นะ อีกเรื่องหนึ่งไปดูไปดูเรื่อง นี้ น้ำ น้ำป่าตอนนี้นะคะมา ทางเหนือทาง อีสานนี่หนัก เลย นี่ไงเมื่อคืนนี้สี่ทุ่มค่ะคุ นะ อ้าวเมื่อ กี้เอา เรื่องน้ำ น้ำ อืม โอ้โ ห แม่สายท่วมไปแล้วใช่ไหมฮะค่ะ ท่วม แล้ว
พญานาคและน้ำจากถ้ำปลาได้ไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนของ บ้านโป่งงาม
เจ็ด หมู่บ้านเลยนะคะที่เชียงรายนะคะรวดเร็วมาก
ได้รับความเสียหายไป ห้าร้อย หลังคาเรือนค่ะ
และบางแห่งก็สูงท่วมระดับเอว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร
ร้อยหนึ่งจุดห้าสิบ หนึ่งจุดห้าสิบเมตรเดี๋ยวก่อนนะ
มันระดับเอวคนไทยมันสูงร้อยหกสิบ
ร้อยเจ็ดสิบห้า ร้อยห้าสิบมันถึงคอแล้วใจร้ายมาก

น้ำป่ามาเร็วไปเร็วสองชั่วโมงทุกอย่างก็เข้าสู่สภาพปกติ
เจ้าหน้าที่รักษาชุดความปลอดภัยหมู่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตพื้นที่

ก่อนหน้านี้ก็มีการประชุมพร้อมกับยกของขึ้นที่สูงเรียบร้อยแล้ว
เรื่องต้นก็ไม่มีผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
เขาก็รู้นะเขาก็เจอ เขารู้กันอยู่แล้วเขาเจอทุกปีพี่
นี้เราเจอสองเด้งทั้งฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกมาจากทางเหนือนะคะ
ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกชุกหนาแน่น มีฝนตกบางแห่ง แล้วก็ภาคเหนือตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้

นี้ในระหว่างที่พี่พูดถึงที่เชียงรายนะฮะ
เราไปกันที่สกลนครเนี่ยตอนนี้สกลนครประกาศเขตพื้นที่ประสบประสาท
สาธารณภัยหรืออุทธกภัยแล้วนะครับ
คำตากล้านะครับอำเภอเจริญศิลป์อำเภอพันนานิคม
อำเภอสว่างดินแดงอำเภอพังโคนแล้วก็อำเภอโพนาแก้ว
แล้วก็มี ยี่สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยเจ็ด หมู่บ้านนะฮะ
ทั้งหมดรวมแล้วตอนนี้คนที่กำลังได้รับผล

คิดเป็นประชากรที่จะกำลังได้รับผลกระทบอยู่ขนาดนี้นะฮะ ห้าพันหกร้อยยี่สิบหก
แล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่าให้ชาวอีสานตอนบน
สกลนครน้องคายตอนนี้ที่
อนนี้ที่นครพนมมาแล้ว ที่คุณแม่ที่ ที่ที่แถวแถวที่คุณแม่โดนมันทำ โดนโดนกี่ไร่คะ อีสานเหนือ โดนโดนสิ ไม่แต่ อีสานตอนเหนือ
เอาตรงนะมันขึ้นเร็วลงเร็ว
เพราะมันไม่มีตึกลาบ้านช่องกั้น ใช่
ในหนองหานน้ำแบบมันไหลทะลักออก

พม่า อันนี้ที่พม่า อันนี้พม่าเป็นอย่างนี้ ห้าสิบเก้าจังหวัดต้องระวังโคนะคุณแม่
ไม่คุณแม่แต่ปีนี้มันไม่เห็นกรีซก็ถามท่วมเรื่องน้ำมันไม่เห็นดูแบบน่าตกใจ
แต่มันมาเงียบแต่แบบ แต่มาแรงคืออันนี้แล้วมันจะมาต่อไป
มันมาต่อไปเรื่อยๆอย่างที่บอกว่าตอนนี้หลายๆจังหวัดก็เกิดเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ขึ้นค่อนข้าง
จากแม่น้ำโขงนะมาจากจีน นะ ใช่ไหม เขา จะปล่อยมาไหม อ๋อเหรอ ต้องเป็น ค่ะ เป็นกำลังใจให้ไหม ไม่ใช่พี่ พายุ พายุ พายุมันยังไม่หยุดเข้าอย่างที่เราประกาศโอเคนี่คือกลางๆมันยังไม่จบเขาบอกว่าพายุจะเริ่มมา อีกวันนี้ วันนี้มาอีก พายุ อันนี้เกิดจากพายุอย่างเดียวเลย ก็ อันเดิมน่ะแหละค่ะอุนี้มันแค่กลางๆ หน้าฝน อยู่นะคะ ใช่ เพิ่ง เริ่มนะ โอ้คุณแม่ มีชื่อไหมเขาเรียกชื่อ ซน ติน พอ คือพอจากเหนือแล้วต้องมาระวังแถวนครสวรรค์นครสวรรค์แล้วก็ต้องระวังแถวบ้านเราหรือว่าที่กรุงเทพ พอ ตอนนี้ตอนนี้ ยังอยู่เหนืออยู่เดี๋ยว
ของเราก็จะไปเจอแถวตุลาใช่ไหมหมายถึงคนกรุงเทพนะ
เอาอย่างนี้ครับท่านผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งที่หลาย
เมื่อเช้าอ่านแล้วตกใจมากนะคุณแม่
จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยวันนี้จริงแล้วเป็นเรื่องที่แปลก
คุณจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เชื่อนะครับ
ครั้งที่แล้วเราอ่านไปแล้วที่คุณนายม้าบอกว่าไงนะคุณนายม้าบอก

ป่าข้าวโพดมันสูงเขาไม่เห็นไง หมา

คืออันนี้จิตอาสานะระดมกำลังออกค้นหานาง
ครั้งที่แล้วก็กำแพงเพชรหรือเปล่าเธอ

คุณขันแก้วสารใจเนี่ยอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับ
ซึ่งเข้าป่าบริเวณหลังวัดถ้ำแสงเพชร

เห็ดเพาะคือต้องหน้าแรงหน่อย หน้าแรงหน่อยอันนี้

จะเป็นเห็ดพวกที่แบบเห็ดที่กินได้จริง

เอามาต้มคือเห็ดป่าเห็ดแพ้เนี่ยอร่อยช่วงนี้
จะเป็นเขาเรียกว่าเห็ดแพ้ค่ะ เห็ดพวกเห็ดเห็ดขลัน คืออะไร

ไม้ ไม้เก่า

เพราะฉะนั้นเนี่ยวิถีชาวบ้าน
เขาก็จะไปเก็บเห็ดตามฤดูกาลเนี่ยแหละ

คุณเชื่อไหมจนกระทั่งเย็น

หรือตกเขาเสียชีวิตไปแล้ว

ว่าอาจจะตกเขาเสียชีวิตไปแล้วนะฮะ
ในที่สุดก็ต้องทั้งฝ่ายปกครองทหาร
พรานสามสิบหก สามสิบห้าตำรวจเจ้าหน้าที่ป่าไม้

คนก็กลัวเป็นแบบหน้ามืดเป็นลมไป
ถูกนะฮะซึ่งการเดินทางขึ้นลงเนี่ย

จนหากันจนค่ำหาเท่าไหร่

กระทั่งเอาใหม่เก้าโมงครึ่ง
ได้พบนางขันแก้วบริเวณวัดเกาะน้อย
หมู่สองตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอคลองราน

ก็ออกไปเก็บเห็ดเพื่อนำไปเป็นค่าใช้จ่ายของครอบครัว

แต่เที่ยวเดินเดินหาเห็ดเพลินไปหน่อย ใช่

ช่วงกลางคืนเห็นแสงไฟกับเสียงคน

แต่ตนก็ตะโกนเรียกแต่ไม่มีเสียงตอบรับเลย

คงแบบตะโกนแบบสุดนะคุณแม่

เห็นเป็นแสงไฟนะเห็นเป็นคนอยู่นะ ในป่า
ตะโกนช่วยด้วยช่วยตะโกนจนไม่มีเสียง

มาเองบริเวณเกาะร้อยเนี่ยสภาพ
ทุกอย่างปกติหมดจากนั้นก็เข้าตรวจตรวจสอบ
โรงพยาบาลนิดนึงเพื่อให้ดูว่าเป็นอะไรหรือเปล่าใช่ไหมค
แต่คือแบบนี้แต่ตอนที่คุณป้าเขาตะโกนคือคนที่มาช่วยก็เสียงดังหรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้เพราะเขาบอกเขามั่นใจว่าเขาออกตอนบ่ายสาม
บ่ายสามแต่พอดีเดินเพลินไปหน่อยหาทางออกไม่เจอ
แม่หนูก็เคยหลง คนมาช่วยเสียงดังจนไม่ได้ยินเสียงป้าป่ะ
คือมันจะหลงไหมสมมุติมันเห็นตรงนี้ออกเป็นกอใช่ไหมคะ
ออกไปกลุ่มอู้เยอะเก็บก็ลึกเข้าไปจนไม่ลืมตัวอะไรอย่างนี้
คือก็เข้าประจำอยู่แล้ว แต่ก็ยังหลงได้ เข้าประจำ
เพราะว่าพอเข้าไปต้นไม้มันก็เหมือนกันหมดเลยหนูยังเคยเกือบหลงเลย
ทำสัญลักษณ์ไว้ต้นไม้หรือ หรือเอา หรือเอาหิน โรยตาม ทาง อะไรอย่าง เงี้ย โถ หล่อนนะ หล่อนพูด เหมือนหล่อน น่า รักมากเอาหินไว้ตามทางว่ะโถยังหล่อนไม่มีทางหลงหรอกแองจี้มันยังไม่ถึงที่ตาย โอ้ไม่มีอะไรน่ากลัว คุณแม่มันน่ากลัวจริงๆ
กายน่าจะอยู่ได้ด้วย ไม่เหมือนไม่เหมือน เธอดูน้องน้องหมูป่า มันกล้ามเนื้อมันหายไปเลย ตัวใหญ่
คุณแม่หนูนะเก็บไปสักเดือนนึงแหละแต่ถ้าเกิด

หนูก็เออก็ชิวคุณแม่ เดี๋ยวเรามารวบรวมข่าว

เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเลขของตำรวจรถฮออะไรรู้เยอะแยะมาก
เยอะเลยใช่ไหม ทีมหมูป่าบวชก็มาแรงนะฮะ เลขของน้องที่หมูป่า
ฮอลิคอปเตอร์ ตะเคียนมาแล้วใช่ไหมตะเคียนก็มาไงแม่คุณแม่ตะเคียนก็

กันรถไว้ก่อนนะคะให้พี่รถเมย์มาแล้วหนูขอต่ออีเบรก
กลับมากันทุกวันนี้อะไรอะไรก็
ตามพี่หนุ่มค่ะพี่หนุ่มบอกว่าถ้าเกิดพี่ไม่อยู่แองจี้ต้องกินแทนนะ
นะครับขอดื่มน้ำสิงสักหน่อยนะครับ ชื่นใจนะครับ

ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อสิบนาฬิกา
ที่บริเวณหน้าธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองชัยนาธ
เขาบอกทุกวันนี้ทำไมคนจะต้องไปดูที่เมืองชัยนาธ
เพราะชัยนาฏเป็นแหล่งที่แบบมีการซื้อขายสลากกินแบ่ง
พวกยี่ปั๊วอะไรอยู่นั้นเยอะ รับซื้อไปเยอะอยู่ตรงนั้นเยอะที่ชัยนาท
คนก็ไปดูกันว่าคนเขาเก่งเลขอะไรกันที่ชัยนาธ
อย่างที่บอกเนี่ยว่าที่สาขาเมืองชัยนาฏหน้าธนาต้องเป็นที่หน้าธนาคารกรุงไทย
สาขาเมืองชัยนาธซึ่งเป็นแหล่งขายสลากกินแบ่งรัฐบาลขนาดใหญ่
ที่สุดในตัวเมืองชายนาฏมีหลายแผงที่ตั้งติดกัน
บรรดาประชาชนเซียนหวยเนี่ยจุดตรงนี้ทุกงวด
ทุกคนจะต้องมาจับจองเลขเด็ดที่ตนเองคิดเอาไว้
แล้วก็ได้มาจากหลายสำนักหลายที่ก็ทยอยเดินกันมา
แล้วก็บอกว่าณจุดตรงนี้แหละเป็นจุดปล่อยหวย

สำหรับเลขเด็ดที่ประชาชนคอหวยเนี่ยทยอยเดินหาซื้อกันเนี่ย
ษาหกสิบหกพันศา นะฮะหกสิบหกพรร
แล้วก็เลขชุดอีกชุดหนึ่งคือเลขมงคลวันแม่แห่งชาติ
ทรงเจริญพระชนพรรษาแปดสิบหกพัน

ชุดนี้ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
มีเท่าไหร่เกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยงทุกแผง
เราไปดูในโลกโซเชียลกันสักนิดหนึ่ง

โลกโซเชียลเนี่ยนะฮะโลกโซเชียลเนี่ยมาแรงไม่แพ้กัน
คือกลุ่มผู้ค้าสลากห้าภาคนำมาแชร์แชร์กันต่อเนี่ย

จะเป็นใครสักคนเนี่ยแต่เขาจะชอบเอาเลขมาปล่อย

ว่าเลขดังจากตรงนั้นตรงนี้แล้วคนก็จะถูกเยอะมาก
แม่จำเนียนปีนี้เขาบอกว่าสองเดือนงวดนี้นะ

จำเนียนก็จะเป็นคล้ายกระดาษสีชมพู

ทำไมแม่จำเนียนถึงเอาสองเลขนี้เธอรู้ไหม
เพราะว่าเป็นเลขนายกลงพื้นที่

มนะฮะแล้วก็ไปที่รู้สึกจะไปอีกหนึ่งจังหวัด

เป็นรถทะเบียนรถนายกที่ได้ลงอีสาน นายกไม่ค่อย

คือทีมหมูป่าฮะ
ทีมหมูป่ากลับบ้านเนี่ยเนาะแล้วก็มีคนเนี่ยเก่ง
คือ ปฏิบัติภารกิจ สิบแปด วันกลับว่าวัน
วันกับสิบแปดเดือนเจ็ดนะฮะ
เด็กในทีมหมูป่ามีสิบสองคนใช่ไหม
จ่าแซมอีกหนึ่งบวชให้จ่าแซมยี่สิบห้าเดือนเจ็ดโอ้โห
เอาขนาดนั้นเลยเหรอฮะ เยอะไปแล้วล่ะ
นี่ก็คือเอาหมูป่าคือมีสิบแปดเดือนเจ็ด

บอกว่าคราวหน้าน้องแองจี้แต่งหน้าด้วยนะ
แต่ละเป็นเน้นงานผิวค่ะเหมือนกับเกาหลีนะคะ
จะมีความฉ่ำวาวของน้ำนะคะ

ไม่ต้องชิงเล่นก่อนเดี๋ยวโดนด่า

อ่านี่อาจจะเขียวไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสิวนะคะ

โอเคค่ะเชิญเลยค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ

เหตุการณ์ที่คนไทยติดตามกันคือ คุณแม่บอกเลขไปเยอะดีแล้ว เพราะว่า
ด่าคุณแม่เยอะ อู้แล้วหนูไปที่ไหนนะมดดำฝากบอกมดดำไม่น่าบอกไอ้หลายเลขจะซื้อตามไม่ไหวไม่ไหวแล้วเนี่ย หนูก็เลยบอกว่าหนูก็แก้แทนคุณแม่นะว่าพี่มดดำเขาชอบบอกเลขหนูบอกแล้วอย่าเพิ่ง อีบ้าอ๋ออีนี่ ถ้าซื้อ
บอกเยอะๆพี่มดดำก็บอกว่าฉันต้องบอกฉันเป็นความหวังของประชาชนในแต่ละงวดนะเธออย่าพูดแบบนี้เนี่ยเขาก็มาด่าหนูหนู ก็ดูว่าดูดูดูดูดูว่า
อีคนที่เห่าหอนออกมาเนี่ยมันเป็นใครนะฮะนะฮะอีตัวที่เห่าหอนแสดงว่าจิตใจมันอะ
จิตใจในสมองมันมันคิดอย่างนั้น

ขณะเดียวกันอันนี้รถไฟไหม้
จำรถไฟไหม้ได้ไหม ข่าวที่เราเล่ากันรถไฟไหม้ สี่แปดศูนย์สามหก อ่า ตายแล้ว
แล้วก็เลขดังจากคำชโนธมาแล้วนะฮะ

เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า สาม ห้า สอง นี่ และเลขทั้งหมดที่ว่ามาหมดนี้

คุณแม่ชอบซื้อไง

แล้วคนขายก็รู้นะเหมือนพี่เหมียวมีจิตสัญญาณแบบเชื่อมต่อกัน

แต่ไม่มีเลขที่เรา ต้องการ ไม่มีเลขที่เราต้องการแล้วพี่เหมียวก็ซื้อหมดเลยทั้งแผงคุณแม่
ค่ะหวยตะเคียนทองนี่แม่นมาก
ตะเคียนเป็นไม้มีค่าไม้มงคลของเราเป็นที่สุดนะคะ
ทุกวันที่สิบห้าและวันที่หนึ่งเนี่ยนะฮะและวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ย
ก็จะมีเรื่องราวของต้นตะเคียนมาเสมอ
คราวนี้ก็ไปอยู่ที่นู้นเลยนะคะที่ภูกระดึงจังหวัดเลยด้วยนะคะ
ไปท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยห้วยส้ม
ก็ไปไถที่ดินแล้วก็เจอโอ้ โหไม่ใช่เล็ก ค่ะ
ยาวเจ็ดเมตรสามคนโอบเลยนะฮะอันเบอร์เร่งเลย
ฝังอยู่ตั้งสองเมตรยังไปขุดเจอเลย
โดยไม่ได้ตั้งใจนะฮะแล้วเขาก็เลยเอาขึ้นมา
คือคนที่เป็นเจ้าของไล่เนี่ยคือนางคณิตถาหรือว่ายายเทียน
โคตรนรินอายุ หกสิบห้า ปีชาวอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะคะ

จากนั้นชาวบ้านก็ช่วยกันชักรอกขึ้นมา
ไปเก็บไว้ที่วัดสะพานยาวที่อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย
คนเยอะอยู่นะคุณแม่ อาจจะเหลือเหรอคะ
ความคืบหน้าก็เมื่อวันเมื่อเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยนะคะ
ที่วัดสะพานยาวเพราะว่าตั้งแต่มีชาวบ้านในพื้นที่อำเภอคุณยายเขาเดินลำบากกันมาเลย
ที่ใกล้เคียงคอหวยต่างทราบข่าว
ใหม่ต้องมาต้องมานำผ้าแพรเจ็ดสีนะฮะนำแป้งมาประทาอาหารคาวหวานมาถวายจากนั้นก็ควาน

ปั๊บ ปั๊บเนี่ยมันจะเกาะเลยคุณแม่มันจะเกาะตัวเลขฟุบฟุบ
อันปฏิกิริยา คุณแม่หนูไงครับไปเมื่อคืน ใครก็บอกหล่อน
ต้องยี่ห้ออะไรแป้งยี่ห้อ

บ้าที่ไหนเขาเป็นแป้งกระป๋องเป็นแป้ง บางคนก็ใช้แป้งมันบางคนก็ใช้แป้งแบบแป้งเด็กเนี่ย
แต่แป้งเด็กก็คือเหมือนคล้ายกับว่าหาแถวนั้นได้ไง
แต่ถ้าเกิดคนแบบเกจิหรือว่าคนที่แบบว่าสันทัศน์เรื่องนี้จริงเขาจะใช้แป้งอีกแบบ
ไม่ใช่เขาใช้แป้งกระป๋องสีชมพูชมพูไม่ใช่เหรอที่เรา ที่เป็นรูปผู้หญิงถือนกอะอะไรยี่ห้ออะไรนะ มัน อ๋อสปริงซองเภสัชสปริงซอง แล้วมันนั่นเป็นแป้งน้ำ ไม่ใช่แป้งแป้งที่เป็นกระป๋องสีชมพูชมพูฉันฉันนั่งอ่านข่าวฉันชอบเห็นอยู่ เสร็จแล้วเนี่ย
พอเลขมันจะเกาะติดแล้วก็จะดู แต่สุดท้ายเนี่ยคือตาดีได้ตาร้ายเสียบางคนก็เห็นเป็นเลขสามเลขแปดอะไรแล้วแต่บุญ แต่อันนี้ค่ะข่าวต่อไป

อันนี้ก็คือเขาเรียกว่ามีอุบัติเหตุรถเก่งนะคะพุ่งค่ะชนรถพ่วง
ซึ่งปฏิหารมากคือแบบดูสภาพรถคุณแม่
คือน้องผู้หญิงนอนอยู่ในรถก็ร้องโอ๊ยใช่ขอชนมาคือหลังคาข้างบนหาย
ว้ายใช่นี่ไงเหลือแต่ตัว ทะเบียนอะไร
ยอผู้หญิงผอพึ่งสองสามสามสี่คุณแม่คือรถของน้องผู้หญิงคนนั้น
แล้วก็เดี๋ยวก็จะมี เลข ของ ต้อง เล่นบนหรือล่างก็บนหายไปก็ต้องเล่นล่าง เอ้า
ไม่ใช่ลอตเตอรี่ อะไรคือบนหายอะไรคือบนคือล่างหนูงง
ก็ฉันหมายถึงข้างบนมันหายไปเธอไม่เห็นเหรอ อ๋อ ถ้าเกิดบนคืออะไร
แล้วก็มีตัวพ่วงที่พ่วงต่อมาคือทะเบียน เจ็ดศูนย์ สองเจ็ดห้าเก้า หนองคายเหมือนกันนะคะ
ตอนนี้นักเสี่ยงโชคก็คือไปดูกันแล้วคือที่เห็นคนเยอะนะคะ

รถชนที่ไหนฉันต้องไปเหมารถเหมาเรือกันไปเลย

เขารอดไงใช่เพราะบางคนอะอย่างแม่หนูไปรอเนี่ยสองสองสาม

กว่าจะรู้เลขโอ้โหเลขเคลื่อนยิ่งกว่า

นี่ควรจะทำพิธีกรคนเดียวเก่งนะเนี่ยไอ้เนี่ย

ที่ หนองคาย เหมือนกัน นะฮะซึ่ง อะได้อีกนิดนึงได้อีกนิดนึง

เจองูคุณแม่เอออันนี้เด็ดสองอันนี้อันนั้นก็หนองคายเหรอ

อันนี้คือหนองคายนี่คือรถจากมาจากหนองคาย
มาจากหนองคายนะครับ

น้องคายจอดอยู่หน้าร้านพิริยะ

มันไปขดอยู่ใต้เบาะรถจักรยานยนต์

เจ้าของเนี่ยเพิ่งอายุ ยี่สิบสาม ปีบอกว่าตน
จอดรถจักรยานยนต์ไว้ที่หอพัก

เห็นงูเนี่ยขดอยู่หน้ารถบริเวณใกล้กับที่พักเท้า
ตนก็กลัวไม่กล้าที่จะขี่เพื่อนที่ทำงานด้วยกัน

เลขมงคลเลขมงคลดีต้องวิจารณ์ให้รอบครอบก่อนซื้อ
แต่ที่สำคัญสักพักงูก็ค่อยเลื้อออกมาเอง

เมื่อถึงที่ทำงานก็พยายามจะจอดรถเพื่อที่จะไล่งูออก
ใช้น้ำฉีดก่อแล้วใช้ไม้เขียก็งูมันไม่ยอม

ขณะที่ชาวบ้านใกล้เคียงไม่ได้สนใจงูเลยนะฮะ

หกห้าสี่ ห้าสี่คือเลขทะเบียนหกนี่คือเลขของแปลเป็นงู หกห้าสี่ห้าสี่หกสี่ห้า

ต้องอ่านตามข่าวต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
แต่ส่วนที่คุณแม่บอกไปเลขเยอะนั่นคือต้องคุณแม่
อันนั้นอย่าไปเอาอีแองจี้เลือกข่าวมา
ถ้าเป็นฉันฉันเชื่อสองอัน

รถเมย์เชื่อข่าวไหนน้อง

พี่รถเมย์เขาเป็นดาราเขาต้องอ่านข่าวบันเทิง

พี่เมย์พี่เมย์เนี่ยเอา
อ้าว

แม่แก้มกวินตากับป้อมวินิตเนี่ยแม่

ช่างแต่งหน้าตอนนี้ต้องเรียกได้ว่าเป็นเบอร์ต้นของประเทศไทยแล้ว
ป้อมวินิตเนี่ยออกมาโพสต์ในกลุ่มนางงามชื่อดังว่า
อยากต้อนรับเหล่าบรรดาลูกสาวที่จะเข้ารอบแล้ว

รู้ดีว่าใครก็อยากจะมีตัวตนในบทใดบทหนึ่งในสังคม

นางเสียคือแก้มก็ออกมาพูดอย่างนี้
แต่การเหยียดหรือเหยียบเพื่อได้สิ่งที่คนอื่นต้องการเนี่ย
มันช่างช่างน่าละอายอย่างว่าค่ะ
คนเคยดีไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่เลว
คนเคยเลวใช่ว่าเขาจะดีไม่ได้
แต่มันช่างแตกต่างไหม
คนเคยดีแล้วเลวทำไมมันอะไรวะ

คือนางเสี้ยกันไปเสี้ยกันมาทำไมนางถึงเสี้ยกันเรื่องอะไรแองจี้
ทำไมตอนขึ้นมาตอนแรกอยู่ดีแก้ม ฝั่งป้อมเขาเป็น นางงามเนี่ยกระเทย

ซึ่งแบบว่าจะเป็นแข่งกันมากห้ามใครคนนี้ห้ามไปเวทีนี้

คล้ายกับว่าถ้าเกิดนางงามสายไหนก็จะไม่ถูกกัน
แต่เอาจริงตอนพี่ป้อมเขียนให้เราอ่านเราก็ไม่รู้นะ

ว่าเขาพูดถึงอีกฝั่งหนึ่งด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อีกเวทีนึง
คือตอนนี้คนก็มาจับชนกันแล้วคนก็ให้ดูต่อไปว่า
คือต่างคนต่างแรงไงอย่างแม่ป้อมมันก็จะแบบ

นางชอบส่งคนไปประกวดไง

ไม่ได้ไม่ได้ยุ่งอยู่ช่วงนี้ โทรไปถามเรื่องนี้หรือเปล่า

คือคุณไอ้ป้อมเนี่ยก็เลยโพสต์อีกครั้งว่า

พี่ป้อมแค่พูดเฉยว่าเวทีนี้จะไม่เป็นอย่างนั้น
และจะไม่เป็นอย่างนี้

ก็จริงที่ว่าวันหนึ่งทุกคนก็ต้องเห็น

เวรกรรมมีจริงป้อมสอนธรรมะนะ
แล้วก็รีบให้กงล้อกำสำแดงเดชโดยเร็วเห็น

นี่แหละนางควรจะเป็นพิธีกรมูเตรลูด้วยเถิบ

ควรจะมาทำความรู้จักกันก่อนนะหนู
ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นหล่อน
จากนั้นแก้วกวินตาออกมาโยงกันมั่วไปหมดแล้วนางก็บอกอย่างนี้
ทำเอาบรรดาแฟนนางงามวิเคราะห์ว่าเฮ้ยมันเกิดศึกช้างชนช้าง
จริงเขามีปัญหากันนอกรอบก่อนหรือเปล่า
ขอขั้นเวลานิดนึงหนูนั่งนานนานชมหนูแบบอยากรู้
ก็พอมีชมไปพี่รถเมย์มาไปน่ารักจุงเบย
ก็หล่อนไม่ได้สวยก็หล่อนเป็นกะเทยเธอ
หนูแล้วคนดูนี่หนูไม่ได้ใส่แว่นไงหนูสูใส่แว่นสูสีกับพี่ ไม่เคย แกเคยใส่เหรอ ลองไหมลองสิลองใส่แว่นสิ เออลองลองลอง สวยไม่รู้เมย์ไหมชมนิดนึงนะ อะชมให้มันสบายใจหน่อยอีกห้านาทีสุดท้ายแล้วเออ

เหมือนน้องเนยเลยอะน้องเนย

แก้มจริงมันก็เป็นคนแรงอยู่แล้วนะ ไม่คือจริงอย่างนี้แก้มอะ
เป็นคนน่ารักนะถ้าถามตัวรถเมย์เขาเป็นคนพูดอะไรตรงมากกว่า
แต่เป็นผู้หญิงแบบว่าคิดอะไรแล้วก็พูดอะประมาณแบบอย่างนั้นนะถ้าเป็นแก้มกวินนะ

อ๋อเหรอ วินตาโพลิจัดฟอร์มชาลา

แก้มเขามาอืม พี่รถเมย์สวยจังเลยเขาอ่านข่าวต่อไปเลยค่ะ
อันนี้มาดูเรื่องดีกัน

แบบว่าพลังบวกพวกเรายังล้นหลามพรุ่งพลาด

ดีไม่มีตกเพราะว่าพวกเราคิดบวกเสมอ
สำหรับคนที่อยากจะหาตัวช่วยนะคะ

เบอร์เสริมชีวิตเสริมพลังบวกทุกด้านของชีวิตค่ะ

อันนี้เลยล่ะค่ะเป็นเบอร์ที่ตั้งใจคัดสรรมา
นักออกแบบตัวเลขอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นเบอร์เสริมชีวิตเสริมพลัง

เรียกว่าเน้นคัดสรรเบอร์ความหมายดีทั้งสี่แกนเลยนะคะ

มีแกนที่สองเนี่ยร่ำรวยรักรุ่ง

ถ้าสมมุติเราเริ่ม จะเกษียณปุ๊บหรืออะไรเนี่ย นี่

หรือจะเอาแบบงานเด่นปัญญาดี

ความชอบของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน

เปิดซิมวันนี้พร้อมสมัครแพ็คเกจรายเดือน
เริ่มต้นเพียง สามร้อยแปดสิบสี่ บาทขึ้นไปฮะ

ไปดูรายละเอียดและเข้าไปเลือกกันจนจุใจได้ที่

ช่วงหน้าค่ะอักษรย่อมาอีกแล้วเหรอ?

ยี่สิบเอ็ด ปีไม่ช่วยอะไรดาราเตียงหัก

แล้วเหรอ พี่รู้อีกแล้วเหรอ เอาเอาเอาเอา กินกับกระเทยเธอ ใครว่าไม่ใช่ไม่รู้ เป็นปริศนาธรรม ใครรู้ตอบมาหน่อย เดี๋ยวมาแกะปริศนากันช่วงหน้าคุณผู้ชม ใครมี
ข่าวที่อ่านต่อไปนี้พวกเราทั้งหมดทั้งรายการนะทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังคิดไม่ออก
ไอ้ดาด้าฉันยังไม่รู้เลยว่าฉันนั่งอ่านข่าวดาด้าอยู่อะ
ไม่มีชื่อ อ๋อไม่มีชื่อ บอกว่าดีเจฝีปากกล้านะพี่ดาด้า อ่าแล้ว

ก็ไปจบรายการปุ๊บอีด้าถามมึงอ่านข่าวกูทำไมล่ะ
เอาเหรอพวกมึงเหรอไม่ได้รู้ไง
เอาอันนี้เป็นชีวิตคู่ต้องพังพินาศไปอีกคู่แล้ว

ดาราดังคนนี้เขาว่ากันว่าเห็นหน้าปุ๊บก็รู้จักเลย
เขาเข้าวงการมาตั้งแต่วัยรุ่นมีผลงานละครมากมาย

ไปขอหย่ากันเรียบร้อยแล้วนะฮะ
จบชีวิตคู่ที่ร่วมสร้างกันมาถึง ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว

เพราะว่าดาราคนนี้ฝากงานให้สามีทำ

แต่ว่าผัวมาดีแตกตอนอายุจะ๕๐

ฟาดสาวประเภทสองที่มาฝึกงานด้วย

หนีเมียควงกันไปกินตับที่ฮ่องกง

ซึ่งมีร่วมกับ สตรีข้ามเพศ

ไม่ได้บอกนะว่ามีลูกหรือเปล่าไม่ได้พูดนะ
สามีเป็นโปรดิวเซอร์รายการรายการหนึ่ง
เงียบกันสนิทเพราะว่าไม่มีใครคิดออกจริง
อายุจะห้าสิบ เป็นดารามาก่อนไม่ใช่พิธีกร
เพราะผู้หญิงเป็นดาราละคร

ไหนบอกว่าบทบาทดีเข้าวงการเล่นละครตีบทแตกกระจุย

แต่บางทีเขาอาจจะไปหย่ากันโดยที่เราก็ไม่รู้ไหมว่าเขาไปหย่ากัน

พี่ลงรุ่นเด็กรุ่นอายุสี่สิบจะมีอยู่

ณเดชน์อะไรแบบนี้ แม่เขาเหรอ

นี่มันงูพิษจริง หล่อนเนี่ยนะ

มึงตายก่อนตีแขกเจองูจริงจริง

แต่อันนี้เนี่ยไม่ต้องคิดเลยว่ายังไงนะเพราะเขาชัดเจนมาก
หลังจากคลอดลูกชายน้องแม็กซ์เวลเรียบร้อยก็กลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมาสักพักหนึ่ง
งานนี้เนี่ยเจ้าตัวก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อแล้วก็มีชีวิตรักที่ชุ่มฉ่ำนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ออกมาเผยว่าตอนนี้มีคนคุยอยู่แล้ว
ไม่ใช่แค่แฟนใหม่ค่ะพี่ล่าสุดซาร่าโพสต์ภาพของตัวเองกับชายหนุ่ม
เปิดตัวหนุ่มหล่อหวานใจคนใหม่พร้อมกับแคปชั่นสุดหวานว่า
นอกจากนี้นะคะในอินสตาแกรมสตอรี่ ตองนะ
ของคุณซาร่าก็ตอบคำถามของหลายคนเกี่ยวกับหวานใจคนนี้นะครับ
พร้อมกับโชว์แหวนที่นิ้วนางข้างซ้าย
ทำเอาว่ามีลุ้นนะว่าอาจจะได้เห็นข่าวดีเร็วนี้นะคะ
ตามนั้นเลยพี่เปิดดูหลายคนที่เห็นโพสต์ดังกล่าก็เข้ามาแสดงความยินดีกันนะคะ
ดีใจที่ซาร่าก็จะมีคนเข้ามาดูแลหัวใจอีกครั้งหนึ่ง

เขารู้ไงว่าคุณแม่ชอบตามส่องคนอื่น

มูไนท์ของเราคืออาจารย์บุญเทียมเนาะซิลใจเอื้อ
ซึ่งปั้นฤษีนี่อายุเขาเท่าไหร่แปดสิบกว่านะแองจี้เนาะ

ถูกกินเหล้าจนกระเพาะทะลุอะ

ซึ่งเขาบอกว่าทุกครั้งที่ฤษีของเขาเนี่ยปั้นจะมีคนจอง
โดยที่ใช้ดินเจ็ดป่าช้าได้อะไรอย่างนั้น
แล้วก็ที่สำคัญเวลาจะปั้นเนี่ยจะต้องปั้นให้เสร็จภายในหนึ่งวัน
นอกจากนี้คุณเคยไปสารแม่นาคไหม?
ที่วัดมหาบท ครั้งหนึ่งอะลูกอะลูกของแม่นาคแตกเขาเนี่ยแหละเป็นคนไปปั้นลูกของแม่นาคเพราะไม่มีใครกล้าปั้นลูกแม่นาค

ทั้งแถวหมู่บ้านเห็นหมดเลยจริง
แล้วก็วิชาศักยันต์เขาไม่ธรรมดาอาจารย์บุญเทียม
หมูขั้นเทพเช็คดวงสักนิดนึง
ว่าราศีไหนช่วงนี้ความรักแย่ปางตาย
พรุ่งนี้ต้อนรับเศรษฐีใหม่กันรวยแห่ง
แต่ถ้าเป็นฉันฉันเลือกสองข่าว

กับสองงูคุณไปตีให้ได้